บ
นอกจากจะมีผลงานเพลงมาให้แฟนๆได้ฟังแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะเธอยังผันตัวเองไปเป็นนักเขียนด้วย
ส่วนแรงบันดาลใจนั้นนะคะจะเกิดจากอะไร

และที่สำคัญนะไม่ธรรมดามีผลงานเขียนถึงสองเล่มด้วยกัน
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเล่มแรกกับเล่มที่สองเนี่ย มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ค่ะ อืม ค่ะ

คือก่อน จะเรา ก่อนเราจะเข้าสามย่านกันไปจะ สามสิบ
อะไรอย่างงี้ก็ เคยเขียนเอาไว้ค่ะเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยเราผ่านอะไรมาบ้าง ค่ะ
แล้ว ก่อนที่เราจะสามย่านกันเนี่ย อืม
ที่แพทรู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นจุดที่
เอ้ยเรากำลังจะก้าวข้ามวัยที่เป็นวัยรุ่นเนาะ
ไม่ได้รู้สึกว่าแก่ แต่รู้สึกว่าพอเรา สามสิบ ปุ๊บ
เราคงจะต้องรับผิดชอบอะไรกับชีวิตมากขึ้นมากๆ
ก็เลยกลับมาทบทวนกับตัวเองค่ะว่าผ่านอะไรมาบ้าง

บวกกับบวกกับนิสัยส่วนตัวด้วยนะ คะคุณ ค่ะ

ได้ยินและหิวขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ คุณ ค่ะ
จับปากกาเขียนหนังสือ มันเป็นได้ยังไงคะ มาได้ยังไง

ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่า ค่ะ
อาชีพนักเขียนเป็นอาชีพที่เราแอบฝันอยู่เหมือนกัน

การเขียนหนังสือการเขียนบทความเนี่ย มัน เปิดกว้างมากกว่าอ่าฮะ
มันพูดได้ตั้งแต่เรื่องของกินไปจนถึงเรื่องเอ่อใหญ่
อย่างเรื่องแบบ ทัศนคติการเมืองการใช้ชีวิต
หรือว่าอะไรต่างๆ รอบตัวค่ะค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่างานเขียนน่าจะเป็นทางที่ดีเหมือนกัน
ที่ทำให้เราได้แบบส่งต่อความคิดของเรา

ให้กับแฟนได้รู้ด้วยใช่ไหมคะ
จะบอกว่าสมัยนี้นะดารานักร้องโอ้ฮิตเหลือเกิน
ในส่วนตัวพัชชาเนี่ยคิดยังไงบ้างกับตรงเนี้ยว่าเอ๊
มีการผันตัวมาคิดเป็นนักเขียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ออกมาแล้วมันสร้างมุมมองใหม่ ๆ ให้กับคนที่เคยเป็นผู้ชม

คือแพทเชื่อว่าอย่างแฟนคลับแพทเองหลายๆคนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นักอ่านตัวยง แต่ ว่าพอเขาอ่านหนังสือของเรา ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้เขาได้เห็นหนังสือเล่มข้างๆที่วางอยู่ด้วยกันไปด้วยอะ
แล้วก็ทำให้เขามาเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนักอ่าน
ฝากถึงคนที่เป็นแฟนเพลงพัชชา
แล้วก็เป็นคนที่รักการอ่านรวมถึงเชิญชวนให้คนรักการอ่านเนี่ย
หันมาอ่านหนังสือมากขึ้น เริ่มจากหนังสือพัชชาก็ได้เนาะ
ค่ะ ฝากผลงานก่อนแล้วกันเนาะง่ายที่สุดค่ะค่ะ

ใครที่โตเป็นสาวแล้วหรือกำลัง เป็นสาวก็อ่านได้ค่ะ อืม
แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือไลฟ์สไตล์ง่ายๆค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการกินนะคะ ใดๆในโลกล้วนอร่อยจัง
การอ่านแค่สัก สิบห้า นาทีนี่เพราะว่าทุกวันนี้ก็
ปีหนึ่งได้หลายเล่มแน่นอน ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย
การอ่านหนังสือก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกให้กับเราได้มากเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพัชชามากเลย เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ
เดี๋ยวกลับบ้านไปแปะหนังสือเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube
ทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ไป